ร้องได้ให้ล้าน

คุณนิกร้อง ผิดครั

ให้แล้ว
เป็นไรครับ
คุณนิกนะครับร้องเพลงเก่งของตัวเองนะครับ
ที่เลือกจากการเปิดแผ่นป้ายตัวช่วย

ท่อนที่ร้องผิดนะครับ
น่าเสียดายนะครับคุณนิกกะ

แต่ว่าตั้งแต่เริ่มแข่งขันมา

เท่าที่คุณนิกร้องมาทั้งหมดเจ็ดเพลงด้วยกัน
ขอทุกคนปรบมือให้กับคุณนิกนะครับ

คุณนิกนะครับรับเงินสะสมนะครับ

รับไปห้าหมื่นบาทครับ
เพลงเก่งของคุณนิกนะครับ
คือเพลงรักแม่ม่ายของคุณยอดรักสลักใจนะครับ

ในยุค สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เกิดหรือยังเรา

โอเคนะฮะมีหน้าแม่ชอบ
ถึงสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเป็นเพลงฮิตตลอดการ

วันนี้ก็ทำอย่างที่
ใจตัวเองคิดมาคิดมาตลอดเลยว่า
วันหนึ่งอยากจะ ตอบแทนให้แม่บ้าง
เพราะว่าแม่เขาก็หาเลี้ยงเรามาด้วย

ครับณวันนี้ก็เลยอยากจะ ใช้เพลงลูกทุ่งนี่แหละ นะครับ

ตรงนี้ก็เป็นทุนในการมารักษาตัว
คุณแม่อยากพูดอะไรกับลูกชายคนนี้หน่อยไหมครับ
ก็ดีใจค่ะ
ที่ ลูกได้ มาทำหน้าที่ตรงนี้ที่ใจรักนะคะ
แต่ไม่ถึงจุดหมายปลายทางก็ไม่เป็นไรค่ะ
ถือว่าได้มาร่วมสนุกและเข้ามาช่วยกัน
สืบสารตำนานเพลงลูกทุ่งให้อยู่คู่กับพวกเราตลอดไปค่ะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณไทยรัฐทีวีที่เปิดโอกาส

สุดยอดจริงนะครับแม่ลูกคู่นี้ ร้องได้ให้ล้านครับขอบคุณ
มากนะครับคุณนิกครับขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ร้องได้ให้ล้าน
เอาละครับการแข่งขัน
ย่อมมีผู้แพ้และผู้ชนะ

ตอนนี้โอกาสคว้าเงินล้านมาถึงพวกคุณแล้ว
สังหรือคุณทิพย์หรือคุณจิ้งจกเขียว

ปุ๊บคิดว่ารู้จักชื่อเพลงเท่านั้นครับแค่ชื่อเพลง
ไม่ต้องร้องได้ไม่ต้องรู้จักชื่อนักร้องใดทั้งสิ้น
แล้วกดปุ่มไฟให้ได้เป็นคนแรกและตอบให้ถูกขึ้นมาเลย

ถ้าพร้อมแล้วนะครับเพลงโจทย์

แหมตำเป็นกดเป็นน้ำพริกเลย
อันนี้อันนี้กดหรือว่าเคาะจังหวะให้เข้ากับดนตรี

คุณมูซาครับตอบว่าชื่อเพลง

ปีกความคิดถึงนะครับคุณมูซาตอบ
ถูก

เย้
คุณมูซาคะถ้าตอบถูกแบบนี้

มาแล้วครับคุณบูชา สวัสดีค่ะ

นี่ โอ้ย แหม พวกนี้ เห็นหนุ่มๆมาหน่อยไม่ได้ดูดูดูดู ดู อุ้ย ไม่ น่า
ไม่น่าเชื่อว่าแฟนคลับของคุณมูซาจะเยอะขนาดนี้
ไม่มาตัวใหม่มา
ตายแล้วนึกว่ากรี๊ดคุณมูซาที่ไหนได้
กรี๊ดคนที่ขึ้นมานั่งแทนคุณมูซายินดีต้อนรับคุณเต้
คุณป๋าเอางี้มูซากลับบ้านได้เลยค่ะ
หนุ่มหล่อมาสเข้มนะครับ
มากมายความสามารถสไตล์ภารตะของเราวันนี้
ไปดูกันก่อนดีกว่านะครับว่าคุณมูซานี่เขาเป็นใคร

ผมมูซานามสกุลเซนโพดังเจดี

แล้วก็ผมเป็นคนที่ชอบเล่นดนตรีมากๆเลยนะครับ

เดี๋ยวพี่น้องๆนะครับลองทานนะครับว่า
ไวโอลินผมจะพูดว่าอะไรนะครับ

สวัสดีครับ

ผมอยากได้เงินล้านครับ
ก็อยากให้พี่ๆน้องนะครับช่วยเป็นกำลังใจและเชียร์ผมด้วยนะครับ

โอ้ย มากมายความสามารถเหลือเกินผู้ชายคนนี้ ครับ อะไรฮะอันนี้เผลอแป๊บเดียวนี่คุณพาครอบครัวมาอะไรมาเต็มอัฒจันทร์ผมเลย ก่อนจะเข้าถึงไวโอลินพูดได้ เรามาดูเครือญาติก่อนดีกว่า อันนี้ไม่ได้มาแค่หวีเดียวมาทั้งเครือ มาทั้งเครือ มาทั้งเครือญาติ คนนี้หน้าตาคล้ายคุณมากต้องเป็นอะไรกัน สวัสดีค่ะ เป็นอะไรกับคุณมูซาคะ ครับสวัสดี ผมเป็นพี่ชาย

ครับมุสตาฟา ครับ มุสตาฟา ฮาฟานาคีระฮาฟานาคีระฮาฟานาคีระฮา นานา โอ้ยเดี๋ยวก่อนเต้นขนาด

นี้ไม่น่าอายแล้วล่ะ ทราบมาว่า คุณมุสฟาเนี่ยเลี้ยงคุณมูซามาตั้งแต่เด็ก ๆ เลย ใช่ครับก็อยู่กันมาอยู่กันมาตั้งแต่ เด็ก ๆก็ใช่ครับ ก็วิ่งรถขายไก่ เป็นคน หาหาเงินเข้าบ้าน หาเลี้ยง

เลี้ยงเลี้ยงน้อง ขายอะไรไก่ทอด อ๋อส่งไก่สด โอ้ยดีเลย ไก่ไก่สดเลยครับ เลี้ยงไก่

วันนี้ก็เพราะคุณเหรอเนี่ย เมื่อสักครู่นี้ดู วี ที อาร์ นี่ก็คืออุปกรณ์เครื่องเล่นของคุณมูซา อันนี้ทำอะไรฮะ โอ้ยไม่ทันแล้ว เป็นหนุ่มๆ ฝุ่นเยอะ ไม่ทันแล้วเมื่อกี้
ไม่ค่อยได้เอามาเล่นเท่าไหร่เพราะว่าขายไก่

พ่อผมเขาเป็นเขาเป็นลำตัดด้วยแล้วเขาก็ใช้อันนี้

พ่อผมเขาก็ใช้ชื่อที่เรียกต่างคือโอรสอาหรับ
ลองร้องให้ดูสักหน่อยนะลำตัดมุสลิมร้องยังไง
หอมเอ๋ยหอมเอืองตรงไหน
หอมชื่นใจ หอมอยู่ในแดน ดง
หากว่าเป็นบุญตา

อาศนานำทรง
วันนี้มาพบเอื้องดง
อยู่ในพงสะพางเอ๋ย
เป็นเพลงที่กับเขากำลังร้องกันแบบนี้นะครับ

คุณมูซาอุตส่าห์จะสีให้ฟังจะเดี๋ยวจะฟัง

สามารถสีไวโอลินได้เพราะก็แค่เรียนมา

ไปเรียนคุณครูคนเดียวกับคุณวาเนซ่าเมย์เลย

ตรอชารสร้าง

คนในศรีวรินเป็นเสียงหมาหอนได้

ตั้งเป้าไว้กี่เพลง
เราคิดว่าเราจะร้องได้ประมาณกี่เพลงอะ ต้องสิบ สิบนะ ต้องสิบ โอ้ยต้องสิบ
เอานะครับตอนนี้คุณมูซาพร้อมแล้วที่จะเริ่มการแข่งขันอันเร้าใจของเรานะครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่ง มาเลยครับ
เป็นไงครับฟังอินโทรไปแล้ว ดี ดีครับ ดี ทราบค่ะว่าอินโทรดีแต่ว่าคุณร้องได้ไหมคะ
ไม่มั่นใจเท่าไหร่ครับแต่ก็เคยร้องเคยสัมผัสอยู่ครับ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับคุณมูซาเพลงที่หนึ่งนะครับตกลงนะครับว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ

ครับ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

จะใช้ทีละแผ่นป้ายหรือใช้หมดไปเลยทั้งสามแผ่นในเพลงเดียว
ถ้ารู้จะรอช้าตัวไม่ล่ะคะเล่นเกมไปกับพวกเราค่ะ
มาดูกันนะครับคุณมูซานะครับหนุ่มจากมินบุรีหนองจอกคนนี้นะครับ
เขาจะมาเริ่มร้องได้ให้ล้านในเพลงที่หนึ่งมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ
เอาใจช่วยเขาด้วยนะครับให้เขาผ่านพ้นตรงนี้ไปให้ได้นะครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าห้าพันบาท
สมาธิ พร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่ง
เพลงมาเลยครับ

ให้ฉันตายก่อนได้ไหม ก่อนคุณเปลี่ยนใจ ไปรัก คนอื่น
ชีวิตฉันก็คงไม่ยาวไม่ยั่งไม่ยื
เมื่อรักเคยชื่นกลับมาชอกช้ำ
ให้ฉันตายก่อนเถิดนา
อย่าให้ต้องมา โดนรัก กระนำ
ดูหรือใจก่อนเคยสัญญา
ไม่น่าลืมคำฉันกินน้ำตา เพราะใคร

ทำเป็นบอกเราว่าไม่มั่นใจ

สุดยอดเลย ร้องเพลงดีมากเลยค่ะ
นะฮะแม่ขอให้เนื้อถูกก็แล้วกัน

ก็ดีแล้วคุณใจเต้นคุณจะกังวลอะไร
ถ้าใจคุณไม่เต้นคุณค่อยกังวล
มาดูกันเลยนะครับสำหรับหนุ่มหน้ามนต์คนนี้ว่าเขาจะผ่านเพลงที่หนึ่งไปได้หรือไม่นะครับ
สำหรับเพลงที่หนึ่งมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ
คุณมูซาร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
สวัสดีครับผมยิ่งยงยอดบัวงาม
งงใช่ไหมครับว่าทำไมผมมาที่นี่
ก็ผมมาร้องเพลงร้องได้ให้ล้านไงครับ
มั่นใจสิครับ ผมนักร้องหน้าตาดีด้วยไง
ที่สำคัญก็คือเพื่อนๆผมมาช่วยกันร้องเพื่อที่จะหาเงินไปทำบุญกันนะครับ
แล้วก็มาลุ้นอีกทีว่าเวลาผมร้องเพลงผมผมร้องได้หรือเปล่า
ลุ้นกันหน่อยนะครับช่วยกันหน่อยนะครับ